กระทรวงมหาดไทยสรุปยอดของประชาชนที่ร่วมกันลงนามแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุญเดช
จนถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน มีจำนวนกว่า แปดล้านหนึ่งแสนคนครับ
กระทรวงมหาดไทยสรุปผลการดำเนินการจัดกิจกรรมลงนามแสดงความอาลัย
และจัดกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน
เวลาสิบนาฬิกาสามสิบนาทีประกอบด้วยการลงนามแสดงความอาลัย
มีประชาชนลงนามแสดงความอาลัย
เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาจำนวนกว่า สามหมื่นแปดพัน คน
มียอดสะสมการลงนามแสดงความอาลัย
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมเป็นต้นมาจำนวนทั้งสิ้น แปดล้านหนึ่งแสนคน
ขณะที่กิจกรรมเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหาเพื่อน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนประกอบไปด้วยกิจกรรมสวดอภิษฐรรม
มีผู้ร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น คน
สะสมผู้ร่วมกิจกรรมสวดอภิษฐรรมรวมกว่า สิบ ล้านคน
การทำบุญตักบาทมีผู้เข้าร่วมจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพัน คน
สะสมผู้เข้าร่วมกิจกรรมการทำบุญตักบาท สาม ล้านคน
และกิจกรรมอื่นจำนวนกว่า หกหมื่น คน
ยอดสะสมกว่า สามล้านสามแสนคนครับ